อาจารย์มาโนธครับถ้าดูจากสถานการณ์ก่อนเนี่ยณขณะนี้
อาจารย์มองว่ามันมันจะกินเวลาอีกยาวนานแล้วมันจะรุนแรงเพิ่มขึ้น
มันจะคลี่คลายลงฮะครับคือตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าอ่า
เป้าหมายนะจุดมุ่งหมายของฮามาสเนี่ยนะครับคืออะไร
อันนี้คือคือโจทย์ที่ผมคิดว่าสำคัญ นั่นมันจะหมายถึง
วิธีการนะครับยุทธวิธีในการ โจมตีอะไรของเขาด้วยนะครับ
คือถ้าเราดูจาก คำแถลงของโฆษกของฮามาสเนี่ยนะฮะ
ผมคิดว่ามันมันมีนัยยะสำคัญนะครับที่น่าสนใจ
คือเขาบอกว่าการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยนะจุดมุ่งหมายอย่างหนึ่งก็คือ
เพื่อให้ประชาคมโลกเนี่ยหยุดยั้งนะครับ การยึดครองของอิสราเอล
นั่นหมายความว่าเขาต้องการความสนใจจากประชาคมโลก
นะฮะจุดมุ่งหมายที่สองคือเพื่อปกป้องชาวปาเลสไตน์นะครับ
ทั้งมวลนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตเวสต์แบงค์ด้วยนะฮะ
อันที่สามก็คือเอ่ออย่างที่ท่านอาจารย์จรรย์ว่านะครับเกี่ยวกับเอ่อ
มหามัสยิดนะครับอัลอักซอนะฮะที่ที่เป็นมัสยิดลำดับที่สามของโลกมุสลิม
ที่เขาหวั่นเกรงกันว่าอิสราเอลเนี่ยจะยึดมัสยิดนี้ด้วยนะครับ
นี่คืออยู่ตรงอยู่ตรง อยู่ในฝั่งของเวสต์แบงค์ครับแต่
อยู่อยู่เยลูซาเลมตะวันออกครับทีนี้ความน่าสนใจก็คือ
ที่บอกว่า ต้องการที่จะดึงความสนใจจากประชาคมโลกเนี่ยนะครับ
ถ้าเราถ้าเราจำได้เนี่ยนะครับในเหตุการณ์ช่วงต้นครับ
ทศวรรษ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยมันมีกลุ่มติดอาวุธ
นะฮะที่ ปฏิบัติการนะครับโจมตีบุกเข้าไปนะฮะ
ในระหว่างการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่เอ่อ
มิวนิกประเทศเยอรมนี นะครับแล้วก็มีการเอ่อ ครับ
จับตัวประกันชาวอิสราเอลอะไรต่างเนี่ยครั้งนั้นนะฮะ
กลุ่มกลุ่มติดอาวุธเนี่ยนะครับ ถูกประนามนะ
ถูกมองว่าเป็นกลุ่มก่อการร้ายกลุ่มหัวรุนแรงอะไรต่าง
แต่ในอีกด้านหนึ่งปรากฏว่า มันทำให้ประชาคมระหว่างประเทศ
ประชาคมโลกเนี่ยหันมาสนใจปัญหาปาเลสไตน์ นะครับหันมาโฟกัสเอ๊ะปาเลสไตน์
อยู่ตรงไหนเกิดอะไรขึ้นในปาเลสไตน์เขาทะเลาะอะไรกัน
พอมันมีความสนใจในประเด็นปัญหานี้มากขึ้นมันก็ถูกหยิบเข้าไปพูดในเวทีสหประชาชาติ
ดังนั้นนะฮะผมจะบอกว่าหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ย
ปรากฏว่าข้อยัตติอะไรต่างที่มันเกี่ยวข้องกับประเด็นปัญหาปาเลสไตน์เนี่ยนะครับ
ประชาคมระหว่างประเทศโหวตในทิศทางที่ สนับสนุน ชาวปาเลสไตน์ด้วย ครับ
นะครับมีการประนามขบวนการไซออนิสต์นะฮะมีมีข้อมติที่ประนามไซออนิสต์ด้วย
นี่คือคือผลอีกด้านหนึ่งของ การดึงความสนใจจากประชาคมระหว่างประเทศ
ผมกำลังจะบอกว่าครั้งนี้ก็เช่นกันผมคิดว่าจุดมุ่งหมายของฮามาสเนี่ยอยู่ตรงนี้
อาจารย์เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับมานะฮะเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เรานั่งคุยกันเนี่ย
บอกว่าอาจารย์ทั้งสองท่านเห็นตรงกันว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือ
คนไทยที่ถูกจับไปอยู่ที่ฝั่งกาซ่าของฮามาสด้วยนะฮะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญ